คุณผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับยังมีคนที่กล้าทำแบบนี้นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีเชียวละนี่ฮะ เดินเข้ามาอยู่ในพระอุโบสถ นะฮะ ค่ะ
ลักษณะคนนี้นะฮะ แต่งกายดีผิวขาวสูงสักร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ใส่แมสเสื้อยืดคอกลมสีดำนะฮะนะที่เหลือก็คือ นักท่องเที่ยวนะครับ
ที่เราทำลูกศรชี้เนี่ยคนนี้นะฮะคือตอนนี้ยังไม่ทำอะไร
เพราะว่าเห็นว่ามีคนเข้ามาในพระอุโบสถนะฮะมาไหว้พระทำบุญนะครับ
ก็เลยทำทีเป็นตัวเองก็มาไหว้พระมาเสี่ยงเซียมซีเหมือนกันนะครับ
พระอุโบสถในวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับที่พระนครศรีอยุธยา เที่ยงเที่ยงยี่สิบสามมีนาคมนะฮะ
ลักษณะเนี้ยภาพมันจะสโลสโลหน่อยนะครับ ตัวเองก็เลยทำเหมือนกับมาเสี่ยงเซ็มซี
มาทำบงทำบุญดูนู่นนี่นั่นนะครับเวลาผ่านไปสักพักนึงนะฮะ
จากเที่ยงเนี่ยไปแค่ประมาณเที่ยงสามนาทีนะ
นักท่องเที่ยวนะญาติโยมคนอื่นก็ออกจากโบสถ์ไปหมดแล้ว
ก็เหลือผู้ชายคนนี้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพตอนที่เหลือเขาคนเดียวเลยก็ได้นะฮะ
ทีนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะฮะ
เอาไขควงนี่เห็นไหม งัดเลยตู้บริจาคเซียมซีหลวงพ่อโต
เวลาคนมาเสี่ยงเซียมซีก็จะใส่เงินบริจาคเอาไว้
งัดเลยฮะใช้เวลาแป๊บเดียว
เอาไขควงงัดงัดงัดเนี่ยงัดสำเร็จครับ
แล้วเอามือล้วงเข้าไปหยิบแบงค์
แบงค์ในตู้บริจาคเอาไปแทบหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ใส่เนี่ยกระเป๋าเนี่ยที่สะพายข้างมาเนี่ยฮะ
เงินใส่กระเป๋าแล้วก็เดินหลบหนีไป ค่ะ
เห็นไหมโอ้โหปุ๊บไปแล้ว
คือตอนนี้มันเหมือนกับจะมีคนเนี่ยจะเดินเข้ามาในโบสถ์อีก
เขาก็มามาดูอีกหน่อยหนึ่ง มาดูลาดเราอีกหน่อยนึงแต่ว่าตัวเองงัดงัดไว้แล้วนะ
วนมารอบนี้ทีนี้มาหยิบเงินละ มาดูต้นทางสักนิดหนึ่งก่อน
ไม่มีใครเข้ามาแล้วแม่แต่กล้องวงจรปิด
มุมแบบมุมได้ได้จังหวะพอดีเห็นชัดเลย
คือพวกนี้เนี่ยมันมีสองอย่างนะคุณเขียนมาสอน
คือหนึ่งคือก็รู้ทั้งรู้แหละว่าเขาคงมีกล้องวงจรปิดอะ
เดี๋ยวนี้วัดวาอารามโบสถวิหารเขามีหมดแล้ว
ใส่มงใส่แมสมาเลย ใช่ไหม
แต่ใส่แมสมันก็รู้อะลักษณะท่าทางรูปร่าง

ถ้าเป็นเพื่อนเราเราก็จำได้ ใช่ไหม ใช่ถูก
ถ้าเป็นเพื่อนเราเราก็จำได้นี่ได้เงินแล้วก็ไปแล้ว
หรือไม่รู้จริงเหรอ ว่าเดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิดกันเนี่ย
เห็นไหมนี่ฮะยังจับไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
สพพระนครศรียุธยานะครับมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่อ้าวใครพบเบาะแสนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย
หรือผู้ชายคนนี้รูปร่างแบบนี้ลักษณะแบบนี้
ไปวัดไหนอีกก็ระวังกันหน่อย บาปกรรมจริง นะคะ